เอามาดูอีกหนึ่งเหตุสลดนะคะเกิดขึ้นที่ลาดพร้าววังหินกรุงเทพมหานครนะคะ
ผู้พิการทางสายตาค่ะทะเลาะกับภรรยาอย่างรุนแรง
หลังจากนั้นภรรยาหอบเสื้อผ้าหลบหนีไปนะคะ
ด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจนะคะจากทั้งที่ภรรยาหนีไปและมีการทะเลาะกันอย่างรุนแรงค่ะ
ตำรวจนครบานโชคชัยพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญู
นอนเสียชีวิตอยู่ลานจอดรถด้านหน้า สภาพศพคือสวมเสื้อแขนกุดสีดำ
กางเกงขาสั้นสีชมพูไม่สวมรองเท้านะคะนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด
เจ้าหน้าที่ก็กันพื้นที่ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบค่ะ
สอบสวนเพื่อนบ้านเนี่ยทราบว่าผู้ตายเป็นคนตาบอดเป็นผู้พิการทางสายตานะคะ
ปกติพักอาศัยอยู่กับพันรยาที่เป็นผู้พิการทางสายตาเช่นเดียวกัน
ก่อนเกิดเหตุเพื่อนบ้านได้ยินเสียงทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะวิวาดกัน
และหลังจากนั้นก็เห็นพันรยาหนีออกจากห้องพักไป
ต่อมานะคะเห็นว่าผู้ตายคนที่ตัดสินใจกระโดดฆ่าตัวตายเนี่ย
มีอาการเสียใจมากนั่งเศร้าอยู่ทั้งวันเลย
เพื่อนบ้านพยายามเข้ามาปลอบใจกลัวว่าจะคิดสั้นนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายปลอบใจไม่สำเร็จห้ามไม่สำเร็จ
มาเกิดเหตุสลดช่วงสายที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายจะกระโดดลงมาจากชั้นเจ็ดนะคะ
ส่วนปมปัญหาน่าจะมาจากการทะเลาะกับพันรยานี่แหละ
แต่อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนจะต้องเรียกตัวพันรยาของผู้ตาย
มาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
และรอผลการตรวจสอบจากกองพิสูจน์หลักฐาน
เพื่อสรุปหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปค่ะ